ทำธุรกิจก็ต้องมีไอเดียสร้างสรรค์เช่นกัน
ซึ่งที่นี่ก็เป็นแหล่งขายสินค้ามือสองของญี่ปุ่น
ซึ่งเขาก็มีการปรับปรุงเปลี่ยนดีไซน์ร้านให้ทันสมัยนะคะ
เปลี่ยนภาพลักษณ์จากร้านขายของมือสอง
ดึงดูดผู้ที่สนใจให้มาซื้อของกันได้เป็นจำนวนมากทีเดียว

กับคุณกมลวันการิพัฒน์จากรายงานค่ะ
จะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับธุรกิจขายสินค้ามือสองจากประเทศญี่ปุ่น
ที่สามารถสร้างรายได้หลายล้านบาทต่อเดือนค่ะ
โดยด้านในนะคะจะมีสินค้าที่หลากหลายให้ลูกค้าได้เลือกช็อปค่ะ
เจ้าของธุรกิจนี้จะมีสูตรความสำเร็จในการทำธุรกิจอย่างไร
เดี๋ยวเราตามไปหาคำตอบกันเลยค่ะ
เกาะซามูไรจากญี่ปุ่นเครื่องคิดเงินโบราณ
และเปียโนลายไม้คือของสะสมหายาก
ที่วางขายอยู่ในอาณาจักรสุริยาแลนด์
แหล่งรวมสินค้ามือสองจากประเทศญี่ปุ่นแบบครบวงจร
สุริยาหนูช้างเผือกเจ้าของธุรกิจนี้
สร้างความแตกต่างด้วยการเนรมิตพื้นที่สามไร่
ให้กลายเป็นร้านขายของมือสองที่มีสีสันสดใส
โดยใช้ดนตรีและศิลปะที่เขาชอบมาออกแบบร้านให้ดูแปลกตา

เพิ่มความสะดวกครบครันด้วยการเปิดร้านอาหารและร้านกาแฟ
ปักหมุดให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดชนบุรี
ภายในร้านแบ่งโซนสินค้าอย่างชัดเจนค่ะ
มุมของตกแต่งบ้านเฟอร์นิเจอร์กีฬาดนตรีของเล่นแฟชั่นและเซรามิก
ราคาเริ่มต้นที่ สิบ บาท ไปจนถึงหลักหลายแสนบาท
อยากทำให้มัน ดูสนุกสนุก เป็นที่ท่องเที่ยวด้วย
คือไม่ไม่ไม่อยาก ไม่อยากจำกัดมัน แต่ก็ไม่อยากทำเป็นร้านของมือสองที่มันดูเก่าดูโทรม
ผมก็เลยคิดว่าเราน่าจะทำอะไรที่มันแปลกๆที่มันเป็นร้านของมือสอง

สุริยาทำห้องซ้อมดนตรีมาก่อน
โดยเริ่มเห็นช่องทางในการขยายธุรกิจ
เมื่อมีชาวญี่ปุ่นมาฝากขายเครื่องดนตรี
รวมไปถึงของตกแต่งบ้านและเสื้อผ้ามือสอง

โดยได้รับการสนับสนุนเงินกู้จากธนาคารกรุงเทพ
นำมาซื้อที่ดินแปลงนี้พร้อมตกแต่ง
รวมลงทุนครั้งแรกกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาท
พร้อมขยายสาขาที่สองไปที่จังหวัดสะแก้ว
สาเหตุสำคัญที่ทำให้ร้านของสุริยา

เพราะเขาบินตรงไปที่ประเทศญี่ปุ่น

จึงทำให้ได้สินค้าตรงต่อความต้องการของนักสะสมค่ะ

พอเข้าไปดูปุ๊บเนี่ยเราก็จะบอกว่า
ประมาณนี้ประมาณนี้นะบ้านเราชอบแบบนี้แบบนี้ประมาณนี้

เข้าใจทีนี้ เราไม่ต้องไปบ่อยแล้ว

ของบางอย่างเนี่ยมันจะต้องรอคนมาซื้อ
อย่างคนชอบดนตรีก็ มาโดนใจจริงๆเขาถึงจะซื้อ
ทีเนี้ยถ้าเกิดเราลงอย่างเดียวเนี่ย

มันเลยทำให้ร้านเราเนี่ยมีของหลากหลาย
สินค้าทุกชิ้นขนส่งมาทางท่าเรือแหลมชะบัง
เฉลี่ยเดือนละสองตู้คอนเทนเนอร์
สุริยาบอกว่าหัวใจสำคัญของการทำธุรกิจนี้

และจะต้องลงสินค้าใหม่อยู่เสมอ
เพื่อสร้างความประทับใจให้ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำ

เข้ามาเรื่อยๆของแปลกๆใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆ

สมมุติว่าเขาซื้อเปียโนไปก็ต้องไปตั้งให้เขา

เป็นมาจากประเทศไหนไม้อะไรยังไง

ส่วนใหญ่เป็นกลุ่มผู้ที่มีฐานะชอบสะสมของเก่า
รองลงมาคือนักท่องเที่ยวและชาวต่างชาติร้อยละสามสิบ
สามารถสร้างรายได้ต่อเดือนหลายล้านบาทค่ะ
พิพิธภัณฑ์ของหายากและห้องซ้อมดนตรีเพิ่มเติม

ที่ไปจมอยู่กับการสต๊อกของเข้าร้าน

ที่ปรึกษาและผู้เชี่ยวชาญด้านนวัตกรรมมีคำแนะนำค่ะ
ที่สำคัญมากๆอีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่อยากจะแนะนำ
คือเรื่องของการเริ่มสร้าง community บนโลกออนไลน์

เพราะสินค้าของเขาเนี่ยด้วยความความที่เป็นสินค้ากลุ่มเฉพาะเนี่ย
การที่จะให้ลูกค้าเข้ามาหมุนเวียนสต็อกเร็วๆ
มันต้องมีการพูดคุยการสื่อสาร
ซึ่งบางครั้งให้ลูกค้าเดินทางไปชลบุรีทุกครั้ง
มันก็ไม่สะดวก ทำให้สินค้าเนี่ยจมค้างในสต็อกนะครับ
สามารถเปิดตัวและทำ online community
ให้มีการพูดคุย มีการต่อรอง มีการสอบถามกันบนโลกออนไลน์เนี่ย

ที่เขาสามารถระบายสต็อกสินค้าได้ดีมากๆนะครับ
แล้วเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวร้านกาแฟ

ส่วนการขยายสาขาอาจจะต้องวิเคราะห์กลุ่มลูกค้า
ให้ชัดเจนก่อนว่าอยู่ในตลาดเป้าหมาย
ที่ต้องการสินค้าที่จำหน่ายหรือไม่
เช่นย่านทองหล่อจังหวัดกรุงเทพมหานคร
และอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
ที่อาจจะช่วยระบายสินค้าได้มากขึ้น
กมลวันการีพัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน